เอาล่ะแล้วนอกจากนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเลย
ถ้ายังนึกไม่ออกว่าจะใส่เสื้อตลอดข่าวไปเที่ยวที่ไหนดี

แนะนำให้ไปที่จังหวัดอุบลราชธานี
ที่นี่โอ้โหบรรยากาศร่มรื่น
มีความสวยแบบธรรมชาติแล้วจะพาไปติดตามวิถีชีวิตแบบชุมชนด้วย

ที่จังหวัดอุบลราชธานี ไปค่ะ
ลอดเที่ยวมาแล้วจ้า

เรามีสถานที่ท่องเที่ยวสุดเจ๋งเจ๋งสุด

ได้มาลองเดินชิวชมวิวสวย

อำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินอีสานแห่งนี้นี่แหละครับ
เมืองที่มีทั้งเรื่องราวและเรื่องเล่าอีกมากมาย
อย่ารอช้าไปชมพร้อมกันเลย
โอ้โห สะพานที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้น่ะ
ไม่ใช่สะพานธรรมดาธรรมดานะครับ
เพราะนี่คือสะพาน
ที่ทอดยาวกลางทุ่งนาเขียวขจีแบบนี้
นี่นะคือหัวน้อยบ้านชีทวน

ที่เกิดจากชาวบ้านที่ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างขึ้นมา
เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์
เดินเข้ามาบินทบาทได้นั่นเองล่ะครับ
นอกจากจะได้สัมผัสกับกลิ่นอายท้องทุ่ง
สูตรอากาศบริสุทธิ์แล้ว
ที่นี่นะเขายังมีธรรมาสสิงเทินบุษบก
ตั้งอยู่ที่วัดศรีนวลแสงสว่างอารมณ์
มีอายุราวหนึ่งร้อยปี
เป็นศิลปะที่ผสมผสานระหว่างชาวไทยและชาวยวน
งามจนถูกยกให้เป็นสถาปัตยกรรมอันทรงคุณค่า
และยังได้ขึ้นทะเบียนเป็นสมบัติของชาติเชียวล่ะครับคุณผู้ชม
สถานที่อีกแห่งหนึ่งในตำบลชีทวน
ที่เราอยากจะพาคุณผู้ชมไปในวันนี้นั่นก็คือ

ที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพระพุทธวิเศษ
พระพุทธรูปปางนาคปรกอันเก่าแก่

ที่มีอายุกว่า หนึ่งพัน ปีเลยนะครับ
โอ้โห นานเหลือเกิน
ถ้าพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็
เป็นที่เรื่องลือกันมาช้านาน
ว่าถ้าหากใครที่มีลูกยากหรืออยากมีลูก
ก็ต้องมากราบไหว้ขอพรจากพระพุทธวิเศษองค์นี้เลยล่ะครับ
ยังไม่พอเราจะขอพาคุณผู้ชมเข้าเมือง
ไปที่วัดพระธาตุหนองบัว
ที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์การครบรอบ ยี่สิบห้า ศตวรรษของพุทธศาสนา
ในปีพุทธศักราช สองพันห้า
โดยจำลองแบบมาจากเจดีพุทธคยา
ประเทศอินเดียนู่นนะครับ
ภายนอกเป็นเจดีองค์สีขาว

คุณผู้ชมก็จะได้พบกับภาพจิตกรรมฝาผนัง
บอกเล่าเรื่องราวพุทธประวัติ
ที่วิจิตรการตาซะเหลือเกิน
เรียกได้ว่าเป็นเจดีที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ
หนึ่งเดียวในภาคอีสานเลยล่ะครับ
และนี่คือทั้งหมดของตลอดเที่ยว
จังหวัดอุบลราชธานี
เมืองที่อบอุ่นไปด้วยวิถีชีวิตชุมชน

และศาสนสถานที่สวยแบบ

ครั้งหน้าตลอดเที่ยวจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหน
ห้ามพลาดนะครับ